เอาละครับคุณผู้ชมฮะติดตามกันต่อคดีกำนันนกนะฮะ
ก็ต้องติดตามสองเรื่องกรณีการยิงสารวัตรสิวจนเสียชีวิต
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของโครงการประมูลทำทางต่าง

ก็ออกหมายเรียก ห้าสิบแปด บริษัท ที่เคยซื้อซองราคาในโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
แต่ไม่ได้เข้าร่วมประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ของสองโครงการ
ที่บริษัทของกำนันนกเนี่ยเขาได้ไปนะครับ
มาสอบถึงรายละเอียดว่าเอ๊ะซื้อซองมันเท่ากับอะไรคุณ
สนใจแต่ทำไมถึงไม่ยื่นประกวดราคา
มันเกิดจากการโดนข่มขู่หรือหัวหรือมาเป็นคู่เทียบทิพย์
คุณผู้ชมเขาเรียกกันคู่เทียบทิพย์
ทำให้เกิดการหัวกันแล้วทีนี้บริษัทกำนันนกก็ได้ไปนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้ง ห้าสิบแปด บริษัทว่าเขามีเหตุผลกลใด
คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศเมื่อเช้าที่กองหัวประมูลของ
วันนี้เรียกมาอีก ยี่สิบ บริษัท เมื่อวาน ยี่สิบ นะ
เมื่อวานก็ ยี่สิบ บริษัทแล้วมากันครบถ้วน
วันนี้เรียกมาอีก ยี่สิบ บริษัท
พรุ่งนี้เรียกมาอีก สิบแปด บริษัทจนครบ ห้าสิบแปด บริษัทนี่แหละครับ
ส่วนโครงการที่ต้องมีการตรวจสอบที่เขามีการยื่นซื้อซองกัน
ก็คือ สอง โครงการฮะหนึ่งโครงการก่อสร้างทางหลวง
หมายเลขสามเจ็ดห้าสายดอนตูมตำบลลำลูกบัวปีงบประมาณหกสิบ
โดยพบว่ามีผู้ซื้อซอง สามสิบสาม บริษัท

แล้วก็สองโครงการก่อสร้างทางหลวง
หมายเลขสามเจ็ดห้าสายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวง
หมายเลขสามสี่หกมีผู้ซื้อซองสามสิบสองบริษัท
แต่ยื่นซองเสนอราคาแข่งขันแค่สามบริษัทนะครับ
กลุ่มที่นัดเข้ามาให้ข้อมูลให้ปากคำในวันนี้ ยี่สิบ บริษัท
ยังถือว่าเป็นกลุ่มผู้ยื่นซองนะ
ยังไม่ใช่บริษัทที่ร่วมประกวดราคาหรือว่าคู่เทียบที่แท้จริง
ที่เอาไปประกวดราคากับบริษัทของกำนันนกนะครับ
และอย่างที่บอกไปพรุ่งนี้ก็จะมีอีก สิบแปด บริษัทรวม สาม วันเป็น ห้าสิบแปด บริษัทนะครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ตัวแทนบริษัทที่ซื้อซอง
และเขามาให้ข้อมูลกับกองหัวประมูล
เกี่ยวข้องกับการหัวประมูลแล้วก็ไม่ได้ถูกข่มขู่แต่อย่างใด

พอคุณมาซื้อซองแล้วปั๊บมีการไปเจรจากันรับหลังไหมว่า

เดี๋ยวของกำนันนกขอไปขอไปทำแล้วเดี๋ยวจะให้เปอร์เซ็นต์
คุณอยู่เฉยคุณไม่ต้องไปยื่นซองประมูล
แต่ข้อมูลจาก ยี่สิบ บริษัทที่ผ่านมาคือเมื่อวานเนี่ย

เขาซื้อซองเท่ากับสนใจจริง

มันก็เป็นการพิจารณาของบริษัทเขา
ต้องรอว่ากองหัวประมูลจะตรวจสอบทั้งห้าสิบแปดบริษัท
มันจะเกี่ยวพันกับการหัวหรือเปล่านะครับ
ต่อเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้นี่คือ
เพราะว่าท่านไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศจีนนะคะ
ก็เรียกมาหลายหน่วยงานเลยคุณในเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการหัวประมูลต่างของกำนันนกนะคะ
โดยทางด้านของท่านรองโจ๊กค่ะสุรเชษฐหักพานนะคะ

ท่านเป็นประธานคณะทำงานคลี่คลายคดีหัวประมูลของกำนันนกค่ะ
ก็มีการประชุมผ่านวิดีโอแบบนี้นะ
มาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาค
หน่วยงานต่างมากมายต้องเข้าร่วมประชุม
มีใครกันบ้างล่ะ ขอบอกชื่อย่อๆเลยแล้วนะครับ
ปปทก็เป็นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันปรับปรามการทุจริตนั่นแหละ
มีปปชปปงก็การฟอกเงิน
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตงก็มานะคะ
ทางด้านของปราบปรามยาเสพติดปปสด้วย
แล้วก็ยังรวมไปถึงตัวแทนกรมบัญชีสอบสวนคดีพิเศษ
กรมบัญชีกลางกรมสรรพากรกองปราบค่ะ
หารือรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ที่น่าจะมีเรื่องต้องสงสัยหรือเปล่า

เพราะมาจากตั้งแต่ไปปูพรมค้นหาเครือข่ายของกำนันนกสิบห้าจุด
ตั้งคณะทำงานร่วมกันเพราะต้องมีการสอบสวนขยายผล
ว่าตกลงแล้วมันมีการหัวประมูลรวมไปถึงเรื่องของการเลี่ยงภาษีด้วยหรือไม่
นี่ไงถึงมีกรมสรรพากรเข้าไปร่วมด้วยนะคะในการประชุม
มีรายงานแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแบ่งงานกันเรื่องนี้ให้ชัดเจน
เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
เรื่องของการหัวประมูลการเลี่ยงภาษีเส้นทางการเงินไม่ถูกกฎหมาย
กรมบัญชีกลางก็จะตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้ เบื้องต้นพบแบบนี้นะคะว่า
กำนันนกเนี่ยรับงานโครงการของรัฐ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการ
อันนี้บอกว่าเดี๋ยวจะต้องย้อนกลับไปดูทั้งหมดเลยว่า
งานที่ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโครงการเนี่ยมาอย่างถูกต้องหรือไม่
ส่วนหลายหน่วยงานนะคะที่ร่วมตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบให้เกิดความเป็นธรรมและชัดเจนครับ
ต้องตรวจสอบด้วยว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องไหม
ถ้าพบว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง อันนี้ก็จะตกไปเป็นหน้าที่ของปปงอีก
เรื่องของบริษัทต่างๆเรื่องของกำนันนกบริษัทกำนันนกเนี่ยยังไม่เคยพบด้วยนะคะที่ผ่านมา
เบื้องต้นบอกว่ายังไม่เคยพบเรื่องการถูกร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องหัวประมูล
ก็อาจเป็นไปได้ว่าไม่มีใครกล้าไปร้องเรียนหรือไม่
ในคดีที่เกี่ยวกับกำนันนกบิ๊กโจ๊กก็ยังทำงานอยู่นะ
บิ๊กโจ๊กต้องดูเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการหัวประมูลเพิ่มเติมด้วยในพื้นที่นะครับ
ส่วนบิ๊กก้องนะครับพลตำรวจโทเจียรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเป็นแกนหลัก
การดูเรื่องของคดียิงสารวัตรและคดีผู้มีอิทธิพลนะครับ
แม้ว่าจะโอนคดีไปกองปราบแล้วแต่บิ๊กโจ๊กยังมีบทบาทอยู่นะ ใช่ค่ะ